อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับเป็นการเรียกความมั่นใจแต่ไต้หวันก็สู้ทุกลูกเหมือนกันแล้วก็เริ่มจะแสดงความเหนียวให้เห็นเหมือนกันนะครับ ใช่ก็เราก็ถือว่า มาดีอะครับ ในเซตที่สอง นี่ รู้ไหมเซตสองเนี่ยตีกันจนไฟดับอะ จริงๆ ค่ะ อ่าอันนี้ก็ มีประเด็นเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยนะครับสามเซตรวดนะครับยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบหก ไฟดับยี่สิบนาทีนะครับในช่วงเซตที่สองเนี่ยอัน นี้ก็ นุสราเนี่ยให้สัมภาษณ์เฮ้ย ครับ
บอกว่าจริงๆก็ไม่ทำให้เกมของไทยเนี่ยมันติดขัดหรอกนะครับนักกีฬาก็มีสมาธิอยู่แล้วแล้วเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วในศึกเวิลด์กรัง ปรีที่อิตาลีเมื่อปี สองพันสิบหก อัน นี้คือไฟ เริ่มที่จะ warm up ขึ้นมาแล้ว แต่ตอนมืดสนิทเนี่ยก็ เล่นเอา ต้องใช้ไฟโทรศัพท์กันนะ ถึงจะมอง เห็น ค่ะอืมนี่ช่วงที่ไฟดับ เออ อ๋อ ค่ะ ผม จำได้ ตอนนั้นไทย ไทยตามอยู่หนึ่งต่อสี่แล้ว ลูกนั้น เพียวอะอัชรา ใช่ เป็นช่วง ต้นเซต

เราสามารถที่จะช่วยทีมได้มันก็เลยทำให้ความมั่นใจของเราเนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะไม่ประมาททีมไหนเลยค่ะเพราะว่ามาถึงถึงถึงขั้นนี้แล้วค่ะเราต้องทำทีมเราให้ดีที่สุด
แล้วก็ต้องสู้ทุกแต้มทุกพอยต์ที่เราเล่นค่ะ เกมที่สองของทีมไทยก็เชียร์กันต่อนะครับ
จะพบกับออสเตรเลียนะครับวันที่เก้ามกราคมในเวลาหกโมงเย็นก็ลุ้นกันนะครับให้เราได้โควต้าไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนะครับ ครับ